คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะฮะผมมีคำตอบให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับสภาพอากาศในช่วงนี้นะฮะมีความแปรปรวนครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาอากาศอาจจะมีทั้งหนาวมีทั้งฝน

แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมฮะในสัปดาห์นี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ
บ้านเราจะมีอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมอีกแล้ว
ปกคลุมของอากาศเย็นจะทำให้หลายพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิลดลงไป หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกด้วย
ส่วนภาคใต้อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ดังนั้นตรวจสอบสภาพอากาศเป็นรายภาคกันเลยนะครับ
นี่ฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดทั้งสัปดาห์แล้วครับ

จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีฝนเล็กน้อย
อุณหภูมิอย่างที่บอกฮะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ยอดดอยยอดภูหนาวจัดนะครับ
กับมีลมพัดแรงอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
แล้วก็มีหมอกในตอนเช้านี้ขับรถขับราต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
พยายามทำร่างกายให้อบอุ่นเสมอนะครับ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็น
กับมีลมแรงกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียส
แต่กลางวันยังค่อนข้างร้อน
พยายามดูแลสุขภาพตัวเองช่วงอุณหภูมิที่แตกต่างระหว่างวันนะครับ
ส่วนคลื่นในภาคตะวันออกสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ
ตรวจสอบภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งทะเลอันดามันนะครับ
มีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งเลย
เน้นตกหนักทางตอนล่างของภาคประมาณร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตร
อุณหภูมิภาคใต้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
คนกรุงและปริมณฑลถามว่าจะเจอกับอากาศเย็นอีกหรือเปล่านะครับ

ดึกถึงเช้าอากาศเย็นกับมีลมพัดแรง
ส่วนกลางวันอากาศแห้งแดดดีเลยนะฮะ
อุณหภูมิแตกต่างระหว่างวันค่อนข้างสูงนะครับ
อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาช่วงดึกถึงเช้า
ส่วนกลางวันอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
อากาศแบบนี้ทำให้เราต้องหมั่นดูแลสุขภาพ
และอย่าลืมฮะตั้งกาดไว้นะฮะ
ไม่ประมาทกาศไม่ตกป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ